ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านชำ

อยู่ดีคือมีพยานที่เขาเห็นว่า
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาซ้อนกันมาสองคน

แล้วคนซ้อนเอาปืนมาชักยิงเจ้าของร้านขายของชำ
เขาถึงขั้นใช้คำว่าตั้งใจยิงที่หน้าด้วยนะคุณ

บอกว่าเคยถูกลอบยิงมาแล้ว
โอ้โหเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกนะคะ

อยู่ที่ไหนที่อำเภอท่าม่วงนะคะกาญจนบุรี

เนี่ยค่ะบริเวณนี้นะคะจนสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาก็คือนายอัธพลบุญยวง

ในฟลุ๊กอายุสามสิบแปดปีค่ะเขาเป็นเจ้าของร้าน

มีตัวอีกสามนัดเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะพยายามช่วยเหลือ
พยายามจะเอาเขาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์แวดล้อมตรงนั้นเล่าแบบนี้
บอกมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคน
คนซ้อนเนี่ยลักษณะทำทีเหมือนจะมาซื้อของที่ร้าน
แต่เห็นชักปืนออกมาแล้วรัวยิงใส่ในฟลุ๊ก
เน้นที่หน้าแล้วขี่รถหลบหนีไป
เพื่อนที่รู้จักคนตายนะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นลูกค้าด้วยของร้านนี้ก็สนิทกัน
บอกว่าคนตายในฟลุ๊กเนี่ยจริงเป็นคนนิสัยดีนะ
อัธยาศัยก็ดีแต่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยถูกลอบยิง
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครมารอบยิงจนกระทั่งมาเกิดเหตุนี้
แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไร
ทีนี้คุณผู้ชมคะกองพิสูจน์หลักฐานค่ะช่วงเช้านะคะของวันนี้
ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะไปเจอปลอกกระสุนสิบปลอกตกอยู่นะ

แม่เราว่ายังไงลูกมาถูกยิงแบบนี้
แม่บอกว่าหกเดือนที่แล้วเอาจริง
ฟลุ๊กเคยถูกคนร้ายบุกมายิงแล้วสามนัดจนได้รับบาดเจ็บ

แล้วเก็บเอาไว้กับตัวเพราะกลัวว่าจะถูกรอบยิงอีก
ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะณเวลานั้น
แล้วช่วงหลังมานี้แม่บอกฟลุ๊กไม่ค่อยได้ระวังตัว
สุดท้ายคนร้ายกลับมาก่อเหตุซ้ำค่ะ
อยากให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้ เหตุมันเกิดสองครั้งแล้วแล้วลูกก็ทำกิน ก็โหดร้ายเพราะว่ามันเกินไปเมื่อน่า
เป็นคนเดิมที่ที่มายิงอะนะ คิดว่านะเพราะว่ารอบแรก รอบแรก
เนี่ยค่ะแม่บอกด้วยว่าอยากให้ตำรวจรีบจับคนร้ายมานะ
จะได้รู้สักทีว่าไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยถูกยิง
แล้วรอบนี้มายิงจนลูกถึงขั้นเสียชีวิตมันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วใครกันแน่สาเหตุมาจากอะไรแม่ข้องใจเรื่องนี้นะคะ